สนับสนุนโดยทีโพเพียวถูกอนามัยสะอาดใสไร้คราบ

วันนี้เป็นวันแรกนะคะที่รายการถามตรงๆนะคะ
เลื่อนเวลาลงมาเย็นลงหน่อยนะคะ

สิบห้านาทีก็คือห้าโมงสิบห้านะคะไปจบประมาณหกโมงตรงนะคะ
แจ้งเบื้องต้นก่อนคือวันนี้พอหกโมงตรงเสร็จแล้ว
มีการเคารพทงชาติแล้วนะคะจะมีแถลงการจากนายกรัฐมนตรี
ในขณะที่ข่าวก่อนเข้ารายการเราเนี่ยนะคะ
ก็เริ่มมีการป้องกันพื้นที่โดยรอบธรรมเนียบรัฐบาล
ส่วนในส่วนของผู้ชุมนุมเองเนี่ยก็มีการนัดกันเบื้องต้นว่า
หากจะมีการเคลื่อนขบวนจะมีการประกาศจากในพื้นที่นะคะ
แต่ว่าตอนนี้ตอนแรกเราจะไปเริ่มต้นที่อนุสวรีชัยสมรภูมิ
แต่ว่าเราต้องเปลี่ยนที่ไปที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงแล้วนะคะ
เพราะว่าเบื้องต้นรายงานข่าวที่เข้ามาคือมีเหตุชุลมุนกัน
ระหว่างสองกลุ่มที่มีข้อเรียกร้องแล้วก็จุดยืนที่แตกต่างกัน
เราจะเข้าสายกับทางผู้สื่อข่าวของเราก่อนนะคะ
คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียค่ะคุณนัทพงศ์สวัสดีค่ะ

ครับสถานการณ์ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะชุลมุน
เพราะว่าเดิมทีเนี่ยกลุ่มเครือข่ายเข้ามาปราศัยประกาศจุดยืน
ว่าจะปกป้องสถาบันอยู่ที่บริเวณลานพ่อขุนรามคำแหง
แล้วก็มีการตั้งเวทีประสัยแล้วก็พูด จุดยืนตั้งแต่ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที

หลังจากที่มีการประกาศจุดยืนแล้วเนี่ยทางกลุ่มของเครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตย
ที่เดิมทีประกาศว่าจะไป นัดรวมพลกันที่บริเวณลานพ่อขุนเหมือนกันเนี่ย
ปรากฏว่ามีการเผชิญหน้ากันสักนิดหนึ่งในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาครับต้องบอกแบบนี้
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นการมายืนแต่ยังไม่ได้มีการเริ่มชุมนุมของกลุ่ม แนวร่วมของรามคำแหง
ทีนี้ครับก็คือหลังจากนั้นเนี่ยสถานการณ์เริ่มที่จะคุกกุ่น
แล้วก็เจ้าหน้าที่ลดการประทัดด้วยการให้ทางกลุ่มรำคำแหงเนี่ย
ย้ายจุดที่ชุมนุมเนี่ยมาที่หน้าอาคารสำนักงานอธิการบดี
และหลังจากนั้นเนี่ยทางกลุ่มรามคำแหงก็มาตั้งจุด
แล้วก็มารวมพลกันอยู่ที่หน้าสำนักงานอธิการ
หลังจากนั้นเราก็มีการประกาศจุดยืนมีการพูดประสัยถึงการรวมตัวในวันนี้
ก็คือเป็นการแสดงความยินดีกับกลุ่มเพื่อนที่ได้รับการปล่อยตัว
หลังจากนั้นได้มีการจู่กลุ่มของภาคีเครือข่าย
ที่มีการ พูดผ่านเครื่องขยายเสียงอยู่ที่สำนักงานอธิการบดี

พยายามขับไล่ให้กลุ่มนักศึกษาของรามคำแหงเนี่ย
ออกไปจากพื้นที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง
กลับกันครับกลุ่มของแนวร่วมรำคำแหงเนี่ย
ก็ประกาศว่าที่นี่เป็นที่ของเขาเพราะเขาเป็นนักศึกษา
แล้วก็เขามาชุมนุมอย่างสันติวิธีแล้วก็ไม่ใช้ความรุนแรง
แต่ว่ากลับเป็นของกลุ่มภาคีเครือข่ายเนี่ย

แล้วก็มีการพูดจายั่วยุ
แล้วกำลังของเจ้าหน้าที่ที่วางกำลังไว้หนึ่งกองร้อยเนี่ย
ก็ดูเหมือนว่าจะไม่เพียงพอ
แล้วก็เมื่อกี้ผมเห็นมีกลุ่มนักศึกษาบางคนเนี่ย

จนตอนนี้สถานการณ์เริ่มที่จะกลับที่คลายแล้ว
เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยให้น้องกลุ่มรามคำแหงเนี่ย
ย้ายไปรวมตัวกันก่อนที่บริเวณหน้าสอนอหัวหมาก
แล้วตอนนี้เหตุการณ์ก็เริ่มที่จะกลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้วครับ

กลุ่มภาคีเครือข่ายเพื่อปกป้องเนี่ยนะคะจริงเขาเขาตั้งใจอยู่รออีกกลุ่มนึง
หรือว่ามันเป็นแผนของเขาอยู่แล้วที่เขาจะอยู่ที่นั่นจนถึงเย็นคะ
เดิมทีเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะกลับหลังจากที่เขาประกาศจุดยืนเสร็จ
เวลาสิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีแต่พอเขาเห็นข่าวว่า
มีการจะมารวมพลของกลุ่มรามคำแหงเนี่ยเขาก็เลยเปลี่ยนกำหนดการ
แล้วก็ยืนยันว่าเขาจะปักหลักอยู่ที่นี่
เพื่อรอดูท่าทีของกลุ่มแนวร่วมรำคำแหงว่า
จะมีการแถลงการและจะมีการประกาศจุดยืนอย่างไร
เขาก็เลยเหมือนกับว่าเลือกที่จะอยู่รอ
แต่การอยู่รอของเขาเนี่ยเมื่อสามชั่วโมงที่แล้ว

แล้วก็จะไม่ทำให้เกิดการประทะกัน
เพราะว่านั่นคือไม่คือสิ่งที่ไม่ใช่สิ่งที่เขาตั้งข้อสังเกตว่า
แล้วก็ไม่ใช่สิ่งที่เขาตั้งใจจะให้มันเกิดขึ้นครับ
ส่วนเครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตยเนี่ยนะคะ
ที่กำหนดไว้เนี่ยก็คือตามเวลาเขานั่นแหละช่วงเย็นถูกไหมคะ
ตอนที่มาเนี่ยตรงนั้นเนี่ยก่อนที่จะเกิดการชุลมุน

ตำรวจมีอยู่เยอะไหมคะคุณนัทพงศ์
กองกำลังเจ้าหน้าที่เนี่ยผมเห็นเขาวางไว้หนึ่งกองร้อยนะครับ
เดิมทีผู้กำกับสนหัวหมากเนี่ยบอกไว้มีประมาณหนึ่งร้อยหกสิบนาย
แต่ว่าด้วยด้วยความที่พื้นที่มันกว้างครับคุณจอมขวัญ

เพราะว่าตรงวงเวียนมันจะมีตอกซอกซอยต่างนานา
เขาก็เกรงว่ากลุ่มทั้งสองกลุ่มเนี่ยอาจจะมีการหลบเลี่ยง
หรือเดินทางไปเชิญเผชิญหน้ากันเขาก็เลยมีการกระจายกำลัง
กลายเป็นว่าจุดทางหลักที่เป็นเป็นทางสัญจรของรถเนี่ย
กลับมีเจ้าหน้าที่เนี่ยอยู่น้อยทำให้กลุ่มภาคีเครือข่ายเนี่ย
ใช้ช่องทางนี้ครับเดินทางเข้ามาหากลุ่มแนวร่วมของรามคำแหง
ก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่ไม่สามารถเข้ามาป้องกันได้ทัน
ทีนี้ค่ะภาพภาพที่เราเห็นที่สถานีขึ้นให้เนี่ยนะคะ
เป็นภาพสดจากในพื้นที่นะคะคุณนัทพงศ์
คือตอนนี้ยังมีการเผชิญหน้าคุยกันอยู่เหรอคะ
คือในภาพเราเห็นเฉพาะทางเครือข่ายปกป้องค่ะ

คุยกับเจ้าหน้าที่หรือว่าคุยกับอีกเครือข่ายคะ
เป็นการคุยกับเจ้าหน้าที่ครับแล้วก็เป็นการ บอกว่าจะเดินทางกลับไป
ชุมนุมยังจุดเดิมแล้วก็จะไม่ขอให้มาเกิดการประทะกัน
แล้วก็ดูเหมือนกับว่าเขาจะยอมเดินทางกลับไปนะครับ
เพราะว่าหลังจาก ที่ภาพที่ขึ้นในสถานีตอนนี้ครับ
ที่คุณณัฐพงษ์เล่าเนี่ยคือกลุ่มขออภัยค่ะเครือข่ายรามประชาธิปไตยเนี่ยก็คือไปใช้ที่
ที่เดิมทีนี้พอเห็นมีคนยังอยู่เนี่ยเขาย้ายไปที่สำนักงานอธิการบดี
จังหวะตอนที่กลุ่มปกป้องตามกลุ่มประชาธิปไตยไปเนี่ย
ตอนนั้นมีเจ้าหน้าที่เข้าไปห้ามไหมคะ
มีครับมีการห้ามมีการวางแนวรั้วเป็นระยะทาง
เพื่อไม่ให้มวลชนของฝั่ง ภาคีเครือข่ายเนี่ยเดินเข้ามาได้อย่างง่าย
แต่ว่าด้วยด้วยความที่ มีบุคคลค่อนข้างที่จะมากกว่ากำลังของเจ้าหน้าที่ครับ
ทำให้เขาสามารถฝ่าวงของเจ้าหน้าที่มายังฝ่ามายังกลุ่มของกลุ่ม ที่รามคำแหงที่บริเวณหน้าอธิการบดีได้ครับ
ทีนี้พอพอตามกันไปแล้วก็เกิดการกระทบกระทั่งกันขึ้นที่สำนักงานอธิการบดีเนี่ยนะคะ
ใช่ครับตอนนี้ทางกลุ่มของน้องนักศึกษารามคำแหงก็ตอนนี้ได้มีการใช้เครื่องขยายเสียง
ที่เป็นแกนนำเนี่ย จะคอย ดูแลความปลอดภัยไม่ให้น้องๆถูกทำร้าย
แล้วก็ค่อยที่จะลำเลียงอุปกรณ์อย่างเช่นลำโพงเครื่องขยายเสียง
ค่อยเอาออกไปแล้วจนตอนนี้ครับมีการย้ายออกไปเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วครับ ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยคนที่อยู่ในพื้นที่มอรามเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มภาคีเครือข่าย
เพื่อปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ถูกไหมคะแล้วตอนนี้ถ้าถ้าภาพสด
ก็คือเหมือนน่าจะเดินไปกลับไปที่ลานพ่อขุนแล้วล่ะนะคะ
ทีนี้ในส่วนของทางกลุ่มเครือข่ายรามคำแหงประชาธิปไตยเนี่ยก็คือตอนนี้อยู่หน้าสนหัวหมาก
คำถามคือว่าตอนตอนจังหวะเท่าที่คุณณัฐพงษ์เห็นภาพนะเพราะเรียนเข้าใจว่ามันชุลมุนมาก
คือทางฝั่งนักศึกษาเครือข่ายประชาธิปไตยเองเนี่ยมีมีการกระทบกระทั่งแล้วมีใครบาดเจ็บอะไรบ้างไหมคะ
หรือแม้กระทั่งตอนชุลมุนเนี่ยเครือข่ายปกป้องมีใครบาดเจ็บอะไรบ้างไหมคะ
เอ่อเท่าที่ผมสังเกตจังหวะที่มันชุลมุนนะครับผมเห็นเป็นทางกลุ่มภาคีเครือข่ายเนี่ยเขาเขาเดินมาแล้วเขาก็เขาก็ขับไล่บอกให้กลุ่มนักศึกษาเนี่ยออกไป
น่าจะถูกชกหรือว่ามีการชุลมุนกันค่อนข้างที่จะเยอะครับก็
เอาเท่าที่ประเมินจากสายตานะคะคือการกระทบกระทั่งกันเนี่ยมันมัน
มันเป็นเหมือนกับกลุ่มใหญ่กับกลุ่มใหญ่หรือว่าต่างฝ่ายต่างมี
เหมือนกับกลุ่มที่เป็นกาดของตัวเองปะทะกันคะ
เป็นทางตัวแทนกลุ่มแต่ละกลุ่มมาปะทะกันมากกว่าครับ
เพราะว่าเพราะว่าเขา ขึ้นไปพูดกันบนบนรถผ่านเครื่องขยายเสียง แล้วก็แล้วก็ ค่ะ

การการประทะกันเนี่ยก็ก็ต้องบอกว่ามันมันโชคดีอย่าง

บริเวณรอบข้างมาทำร้ายกันต้องบอกว่าโชคดีอย่างหนึ่งครับ
ก็เลยทำให้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอะไรมากมาย อ่าคุณ

เท่าที่สังเกตจากสายตาเนี่ยคงไม่คือคงห่างกันแล้วล่ะ
คงจะไม่มีกระทบกระทั่งอะไรกันแล้วใช่ไหมนะ
ตอนนี้ที่เราคุยกันนะคะ ครับ

เครือข่ายปกป้องสถาบันเนี่ยยอมยอมยอมฟังเจ้าหน้าที่
แล้วก็เดินกลับไปยังจุดลานพ่อขุนเหมือนเดิมแล้วครับ
แล้วก็เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการประทะกันอีกครั้งหนึ่ง
เขาก็เลยบอกให้ทางกลุ่มของนักศึกษามรามคำแหงเนี่ย
ไปรวมกันอยู่ที่สอนอหัวหมาก

เนี่ยผมยังไม่มีข้อมูลจากตรงนั้นแน่ชัด
เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะมีการเดินไปสังเกตทางหน้าสอนอหัวมา
แล้วก็จะเดินกลับมาสังเกตที่บริเวณลานพ่อขุนอีกครั้งหนึ่งอะครับ ได้ค่ะคุณ
นัทพงศ์ทางทางเราก็จะลองต่อสายแกนนำ
ของทั้งสองกลุ่มเพื่อลองเข้าสายดูตอนนี้นะคะ
ยังไงขอบคุณคุณนัทธพงศ์ก่อนค่ะ

คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราขอพักเลยนะคะแล้วก็เตรียม
คือจริงเรานัดไว้เพื่อที่จะคุยกับทั้งสองกลุ่มแล้วที่มรามนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตย
หรือว่ากลุ่มภาคีเครือข่ายเพื่อปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ
เดี๋ยวเราลองต่อสายดูสำหรับสถานการณ์ที่รามคำแหงตอนนี้สักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่นี้ที่เรารายงานกันไปช่วงแรก
คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง
ซึ่งสถานการณ์ณตอนนี้ที่เราคุยกันเนี่ยคือค่อนข้างจะคลี่คลาย
ทีนี้ความความเข้มงวดเนี่ยอาจจะมาอยู่ที่การเคลื่อนตัวของทางกลุ่มผู้ชุมนุมจากอนุสวรี
ไปที่ไปที่ธรรมเนียบรัฐบาลนะคะ
ซึ่งมีการประกาศว่าจะเริ่มการเคลื่อนขบวนประมาณห้าโมงครึ่ง
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะคะเป็นการรายงานของการรวมตัวกันเสร็จแล้ว

ในส่วนของธรรมเนียบรัฐบาลเองโดยรอบเนี่ย
นักข่าวไปสังเกตการณ์ก็คือผบตรลงมาเพื่อที่จะบริหารสถานการณ์เองนะคะ
ในการมีการตั้งอุปกรณ์เครื่องมือแม้กระทั่งกำลังพลโดยรอบธรรมเนียบรัฐบาลนะคะ
แล้วก็ในส่วนของนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยหกโมงตรงหลังจากเคารพธงชาติจะมีแถลงการออกมานะคะ
เพราะฉะนั้นในส่วนของ ในส่วนของการเคลื่อนตัวของผู้ชุมนุมเองนะคะ
เราจะติดตามจากทางคุณภูริพัฒน์บุญนินนะคะ
คุณภูริพัฒน์สวัสดีค่ะ สวัสดีครับพี่จอมขวัญครับ
คุณภูริพัฒน์บอกสถานการณ์ตอนนี้เล่าได้เลยเชิญค่ะ
คือตอนนี้เนี่ยเวลาประมาณห้าโมงครึ่งครับพี่จอมขวัญครับ
คือเวลานัดหมายของกลุ่มแนวร่วมที่มาชุมนุมบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับว่า
เขาจะเคลื่อนพลไปทางพญาไทยซึ่งยังไม่มีการยืนยันนะคะว่าจะไปที่ธรรมเนียบรัฐบาล
ตามรายงานข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้หรือไม่ทำให้ตอนนี้บริเวณภาพที่คุณพี่จอมขวัญเห็นณขณะนี้นะครับ
อยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อมที่จะเคลื่อนพลด้านหลัง
เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับด้านหลังของผมตอนนี้มีกลุ่มมวลชนที่อยู่บริเวณเต็มพื้นถนนของอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
รวมไปถึงบริเวณด้านบนของอนุสาวรีย์ชัยก็มีกลุ่มมวลชนนั้นขึ้นไปอยู่บริเวณจุดนั้นอย่างเต็มพื้นที่แล้วพี่จอมขวัญครับ
ตอนนี้เนี่ยกลุ่มมวลชนอยู่บริเวณโดยรอบทั้งสี่ทิศทั้งเกาะพญาไทเกาะดินแดงเกาะพหลโยธินอยู่บริเวณนี้เต็มพื้นที่พี่จอมขวัญครับ
ซึ่งตอนนี้กลุ่มมวลชนกลุ่มแกนนำพยายามประกาศให้กลุ่มมวลชนมารวมอยู่ตรงนี้ไว้เพื่อที่จะรออ้วนพลในเวลาห้าโมงครึ่ง
ตอนนี้กลุ่มมวลชนจากพื้นที่ต่างทั่วเกาะทั้งสี่เกาะอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยก็พยายามที่จะมาอยู่พื้นที่นี้
ตอนนี้มีการประกาศให้กลุ่มมวลชนเตรียมตัวแล้วครับเตรียมตัวที่จะเคลื่อนพลมุ่งหน้าไปสู่พญาไท
ณตอนนี้เรายังไม่รู้จุดหมายว่าการที่จะเดินไปวันนี้จะเดินไปที่ธรรมเนียบรัฐบาลหรือไม่ครับพี่จอมขวัญครับ
ค่ะคุณภูริพัฒน์ตามเบื้องต้นที่เราตามทั้งในในเพจของกลุ่มผู้ชุมนุมหลักเนี่ยนะคะ
เบื้องต้นทั้งทั้งที่ประกาศที่นั่นแล้วก็ที่ผ่านโซเชียลมีเดียเนี่ยคือเบื้องต้นเข้าใจว่าจะไปทำเนียบรัฐบาล
แต่ว่าในพื้นที่เนี่ยก็ยังไม่ได้ยืนยันว่าจะไปทำเนียบจริงเหรอคะ
ที่บริเวณพื้นที่เนี่ยยังไม่มีการยืนยันว่าจะไปทำเนียบรัฐบาลพี่จอมขวัญครับ
มีเพียงประกาศสองคำเท่านั้นคือห้าโมงครึ่งให้รวมพลแล้วก็ตอนนี้ให้เตรียมตัว
แต่ยังไม่มีการบอกถึงจุดหมายว่าจะไปที่ไหนพี่จอมขวัญครับ
แต่บริเวณธรรมเนียบรัฐบาลโดยรอบทั้งพญาไททั้งตำรวจเนี่ยมาวางแนวทั้งรั้วเหล็กทั้งแบรีเออร์
รวมไปถึงอุปกรณ์ต่างที่จะสกัดกั้นมวลชนไม่ให้เคลื่อนพลไปสู่ธรรมเนียบรัฐบาลเรียบร้อยแล้วพี่จอมขวัญครับ
ค่ะคุณภูริพัฒน์เท่าที่คุณภูริพัฒน์ได้ยินแล้วก็สังเกตเนี่ย
ผู้ชุมนุมเนี่ยรอฟังจากในพื้นที่ถูกไหมคะคือคงไม่ได้ไม่ได้รอจากทางโซเชียลมีเดียใช่ไหม
ตอนนี้กลุ่มผู้ชุมนุมที่บริเวณจุดนี้รอฟังการประกาศจากแก่นำในพื้นที่เท่านั้น
เราเราพอเห็น เราพอเห็นไหมคะว่าใครเป็นแกนนำเป็นคนประกาศหรือว่าเป็นคนบอกว่าตัดสินใจจะไปทางไหนเมื่อไหร่ยังไงอะคะ
ต้องบอกว่าการชุมนุมตรงนี้ไม่มีแกนนำหลักนะครับพี่จอมขวัญครับ อืมอืมค่ะ
กลุ่มอาสาว่าจะเป็นกาดอาสาหรือว่าประชาชนที่น่าจะเป็นกลุ่มสตาฟของเพจว่าจะเป็นเพจเยาวชนปลดแอก
แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมที่ที่มาดูแลกลุ่มมวลชนตรงนี้ที่จะคอยติดตามแล้วก็คอยประกาศว่าเวลานี้ให้ทำอะไรเวลานั้นให้เคลื่อนพลอะไรแบบนี้
เรายังไม่เห็นแกนนำที่เป็นแกนนำหลักๆรวมไปถึงแกนนำที่ได้รับการประกันตัวออกมาเมื่อวานก็ยังไม่ปรากฏเห็นพี่จอมขวัญครับ
คุณภูริพัฒน์คุณภูริพัฒน์พอสังเกตเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจไหมคะไม่ว่าจะในสังกัดใดหรือว่าเครื่องแบบใดเนี่ยเห็นไหมว่ามีอยู่ฝั่งไหนตรงไหนของพื้นที่บ้างคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่บริเวณจุดนี้ที่เป็นตำรวจควบคุมฝุงชนหรือว่าตำรวจที่อยู่ในเครื่องแบบยังไม่ปรากฏเห็นครับพี่จอมขวัญครับ
แต่มี ตำรวจนอกเครื่องแบบที่มาในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่แฝงตัวมากับกลุ่มผู้ชุมนุมหรือว่าแฝงตัวมากับอะไรต่างๆก็แล้วแต่เนี่ยยังยังไม่ปรากฏตัวพี่จอมขวัญครับแต่อยู่ บริเวณตามแยกต่างๆตามจุดต่างๆที่จะมุ่งหน้าสู่ทำเนียบรัฐบาลตรงจุดนั้นเนี่ยมีกำลังของตำรวอืม อืม จรวมไปถึงรถน้ำหรือว่า
อุปกรณ์ต่างเนี่ยตั้งแถวตั้งแนวรอเป็นที่เรียบร้อยพี่จอมขวัญครับณตอนนี้เนี่ยกลุ่มมวลชนเริ่มเคลื่อนพลที่จะไปทางถนนพญาไทเรียบร้อยแล้วเมื่อสักครู่นี้ผมก็พยายามเดินตามกับกลุ่มมวลชนยังไม่รู้จุดหมายว่าจะไปที่ไหนด้วยเหมือนกันครับ
คุณภูริพัฒน์คะเอ่อทางทางในพื้นที่เขาได้มีการบอกกันไหมแต่จริงๆมาอยู่ในโซเชียลมีเดียอยู่แล้วนะแต่ได้มีการบอกกันไหมว่าตรงจุดไหนที่เขารู้แล้วว่าเจ้าหน้าที่ได้ตั้งด่านอยู่มีรั้วลวดหนามมีกำลังเจ้าหน้าที่เขาได้มีการคุยกันตรงนี้ไหมคะในพื้นที่
ตอนนี้ในตอนนี้ในพื้นที่ยังไม่มีบอกนะครับว่า
มีอุปสรรคหรือขวากหนามอะไรที่อยู่บริเวณตามแยกต่างหรือไม่
มีเพียงจะบอกว่าให้มีการตั้งขบวนรอ
ให้มีการเตรียมความพร้อมรอแล้วก็ให้รอเวลาเท่านั้นคุณจอมขวัญครับ
ยังไม่มีการบอกนะครับว่าจะมีการตั้งแนวตั้งอะไรที่จะเป็นอุปสรรคตรงไหนครับ
คุณภูริพัฒน์ตอนนี้ในรายการที่เอาภาพขึ้นเนี่ยเป็นภาพสดนะคะ
ซึ่งซึ่งเราเราดูแล้วก็อย่างที่คุณภูริพัฒน์บอกยังค่อนข้างกระจัดกระจายอยู่
แล้วก็อาจจะหาตัวคนที่เป็นผู้พูดแก่นำไม่ได้
ทีนี้ในในส่วนของในในพื้นที่เนี่ยไม่ได้ไม่เจอกลุ่มไหน
หรือว่าใครที่มาแล้วมีการกระทบกระทั่งกันใช่ไหมคะ
ณตอนนี้ตรงพื้นที่ของอนุสวรีชัยเนี่ยไม่มีการกระทบกระทั่งกันของกลุ่มไหน
เพราะว่าณตอนนี้ต้องบอกแบบนี้ครับว่าตอนนี้เท่าที่ผมเห็นนะครับ
ยังคงมีกลุ่มเดียวคือกลุ่มที่เป็นกลุ่มของแนวร่วมธรรมศาสต
และการชุมนุมรวมถึงกลุ่มของเยาวชนปลดแอบเพียงกลุ่มเดียว
ยังไม่มีกลุ่มที่ออกมาต่อต้านหรือว่ากลุ่มอะไรต่างครับ
ตอนนี้ที่คุณจอมขวัญเห็นภาพณขณะนี้จะเห็นภาพที่
กลุ่มกาดอาสาเนี่ยคล้องแขนกันเพื่อที่จะตั้งแนว
ให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมที่จะเคลื่อนพลนะตอนนี้
นี่คือภาพสดนะตอนนี้แต่อย่างที่ผมบอกไปครับว่า
ยังไม่มีการประกาศว่าจะไปที่ไหนรวมถึงแกนนำหลักที่ตรงจุดนี้เนี่ย
ยังไม่มีการปรากฏตัวด้วยมีมีเพียงกลุ่มสตาฟ
มีเพียงกลุ่มของกาดอาสาที่จะคอยบัญชาการอยู่บริเวณจุดนี้เท่านั้นครับ

คุณภูริพัฒน์คะตรงที่เราเห็นคือตรงถนนพอออกจากอนุสวรี
คือมุ่งหน้ามุ่งหน้าไปทางปฐุมวันถูกไหมเส้นที่เขาใช้ตอนตอนนี้ที่มีกาดตั้ง
ตรงนี้คือบริเวณถนนของพญาไทที่จะมุ่งหน้าไปราชเทวีครับพี่จอมขวัญครับซึ่ง
เช่นเดียวกันก็จะเห็นภาพของกลุ่มมวลชนที่อยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อม

เพราะว่าถ้าเราสังเกตเนี่ยพอหลังจากเขารวมพลกันเขาลงถนนเสร็จแล้วเนี่ย
ยังไม่ค่อยเป็นกลุ่มก้อนเหมือนวันที่ผ่านมา
กึ่งทุกคนจะรู้ว่ายังไงก็ต้องเคลื่อนตัวจากอนุสวรีใช่ไหม
ถูกต้องครับถูกต้องครับเพราะว่ามีการประกาศผ่านทางโซเชียลมีเดียไปแล้วว่า
ให้ทุกคนเนี่ยพร้อมเคลื่อมพลก็อาจจะมีบางส่วนที่อาจจะไปรอกลางทาง
หรือว่าอาจจะไปรอตรงปลายทางแต่ตรงนี้เนี่ยมีการเตรียมความพร้อมรอมา
เพื่อให้เตรียมความพร้อมรอจนกระทั่งมีความชัดเจนที่จะเคลื่อนพลณเวลานี้เนี่ยครับ
ตามภาพกล้องแต่ว่าคุณภูริพัฒน์ได้สัมผัสมากกว่าเนี่ย
คือเท่าที่สังเกตได้ด้วยตา
มีมีชุดนักเรียนชุดนิสิตนักศึกษามาบ้างไหมคะวันนี้
เยอะไหม ที่ผมดูที่ผมดูผมออกมาจากทางสยามพารากอนเลยนะฮะ

เห็นกลุ่มนิสิตนักเรียนนักศึกษา
โดยเฉพาะนักเรียนครับใส่ชุดนักเรียนเดินตามถนนมา
เพื่อที่จะเข้าพื้นที่อนุสาวรีชัยสมรภูมิ

เป็นการชั่วคราวหรืออะไรก็ตามก็แล้วแต่เนี่ย
ทำให้น้องเนี่ยเดินเท้าเข้ามาสู่พื้นที่อนุสาวรีไทย
ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีการเคลื่อนพลไปที่

ก็จะไปเป็นภาพไปพร้อมกันที่เป็นการที่

แถวแถวธรรมเนียบรัฐบาลนะคะขอบคุณค่ะ

ดีค่ะเราคุยกันกับคุณสิริวัณรักษัตริย์นะคะ
ซึ่งเธอก็น่าจะอยู่ตั้งแต่ตอนที่เริ่มเห็นมีเจ้าที่ตำรวจลงพื้นที่แล้วนะคะ

คุณสิริวัลคะโดยรอบธรรมเนียบรัฐบาลตอนนี้เป็นยังไงบ้างเชิญค่ะ
ตอนนี้รอบธรรมเนียบรัฐบาลเรียกว่าเพียบพร้อมเลยค่ะเต็มไปด้วยกำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เพราะว่าตั้งแต่เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ทาง พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขอะค่ะ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มาบัญชาการแล้วก็ตรวจความพร้อมที่บริเวณตรงเชิงสะพานชมัยมรุเชษฐ์
ตรงหน้าประตูหนึ่งซึ่งเป็นประตูหลักที่นายกรัฐมนตรีจะใช้เดินทางเข้าออก
และเป็นประตูหลักที่ถ้าเราจำกันได้นะคะวันที่ทางกลุ่มคณะราษฎ
มาชุมนุมที่หน้าธรรมเนียบรัฐบาลได้มีการปักหลักเปิดเวทีใหญ่ตรงบริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์นะคะ
เมื่อตอนช่วง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ยทางผบ.ผบตรค่ะได้มาตรวจความพร้อม
ดูในการจัดวางกำลังด้วยตัวเองเลยค่ะคุณจอมขวัญ
แล้วก็มีการสอบถามไปนะคะว่าวันนี้เนี่ยได้มีการสั่งเพิ่มกำลังอะไรหรือเปล่า
บตรก็ตอบสั้นๆว่าได้ดำเนินการแล้ว แล้วก็ไม่ตอบอะไรเพิ่มนะคะ ว่าจะเตรียมความพร้อมรับเหตุที่จะมีการรายงานความคืบหน้าวันพรุ่งนี้หรือเปล่า
พบตรก็บอกว่าคือทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยวันนี้มาตรวจความเรียบร้อยอะค่ะ
แล้วก็ตอนนี้กำลังตำรวจปราบปรามควบคุมฝูงชนก็เริ่มที่จะประจำการบริเวณรั้วด้านหน้าทำเนียบรัฐบาลด้านใน แล้วก็ตอนนี้นะคะ ล่าสุดเลยค่ะมีการขึงรั้วลวดขึงลวดหนามภายในรั้วทำเนียบรัฐบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
คุณสิริวัลคะในธรรมเนียบรัฐบาลเนี่ยพอพอทราบไหมว่ายังมีคอรมอหรือเจ้าหน้าที่อยู่บ้างไหมคะ
นายกรัฐมนตรีเดินทางออกจากทำเนียบรัฐบาลพร้อมด้วยภรรยาค่ะเมื่อเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีเพื่อที่จะไปเตรียมเตรียม
ความพร้อมในพิธีสวดพระอภิธรรมบิดาค่ะที่เย็นวันนี้เนี่ยจะเป็นการสวดพระพระอภิ
ทำคืนสุดท้ายแล้วก็นอกเหนือจากบุคคลอื่นในธรรมเนียบรัฐบาลตอนนี้ก็น่าจะมี
นี้นะคะตัวดิฉันเนี่ยออกมาอยู่ตรงบริเวณรั้วด้านหน้าแล้วค่ะคุณจอมขวัญเนื่องจากว่าตอนนี้หลังจากที่ทางตำรวจค่ะได้รับรายงานว่า
จะมีกลุ่มทางกลุ่มผู้ชุมนุมที่อนุสาวรีชัยสมรภูมิได้เคลื่อนขบวนมาแล้วค่ะ
และตอนนี้นะคะภาพที่ที่ฉันเห็นสดตอนนี้ก็คือ
เริ่มมีการนำรั้วแผงเหล็กที่อยู่บริเวณด้านหน้าประตูหนึ่งค่ะคุณจอมขวัญ
แยกมิสักวันนะคะ มีการเอาแผงรั้วเหล็กมาวางไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ทำเป็นทั้งหมดสามชั้นนะคะแล้วในอีกสักครู่เนี่ยคาดว่าจะมีการเอา ลวดหนามค่ะ
ขึงบล็อกไว้อีกทางหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เหลืออีกไม่กี่กิโล
กลุ่มผู้ชุมนุมก็น่าจะเคลื่อนมาแล้วอะค่ะ
คุณสิริวัลเมื่อสักครู่นี้คุยกับคุณภูริพัฒน์เนี่ยนะคะ
แล้วก็เห็นในโซเชียลมีเดียด้วยคือเหมือนตอนแรกเข้าใจว่า
เป้าหมายที่จะเดินไปน่าจะเป็นธรรมเนียบแน่
แต่ทีนี้เรื่องของเรื่องคือว่าตำรวจน่ะไปเตรียม ไปเตรียมความพร้อมรอบธรรมเนียบน่ะ
ก่อนที่จะมีการประกาศหรือว่าอาจจะมีการพูดคุยกันในที่ชุมนุม
คุณสิริวัลเออเดี๋ยวจะถามว่าคุณสิริวัลได้ถามเจ้าหน้าที่ไหมคะว่า
อันนี้ได้ข่าวจากไหนคะแน่ใจไหมคะเขาจะมาเมื่อไหร่คะ
แล้วก็อย่างอย่างตัวตัวของดิฉันเนี่ยก็ได้สังเกตแล้วว่าเอ๊ะตั้งแต่ได้เข้ามาทำเนียบรัฐบาลตั้งแต่เวลาตอนเที่ยงเนี่ยค่ะ
เห็นว่ารถตำรวจเนี่ยจอดอยู่เยอะผิดปกติแล้วก็
หลายคนกำลังตำรวจเนี่ยวันนี้เมื่อวานจะมีไม่เยอะเท่าวันนี้
แล้วพอผ่านไปประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามค่ะตอนที่ผบตรมา
เริ่มที่จะมีรถรถบัสของตำรวจตะเวนชายแดนของทั้งภาคสองภาคสามภาคสี่
ขับเคลื่อนผ่านหน้าธรรมเนียบรัฐบาลมุ่งหน้าไปทางแยกมิสักวันหลายสิบคันเลยค่ะ
รถตู้ตำรวจด้วยก็มีการสอบถามไปก็บอกว่าก็มีการรายการข่าวรายมาเหมือนกันค่ะว่า
มีอาจจะมีการเคลื่อน เคลื่อนขบวนมาที่นี่เพราะการที่ทางพบตรมาที่ธรรมเนียบรัฐบาลเนี่ย
แสดงว่ามีการยืนยันการข่าวแล้วแน่นอนว่ายังไงกลุ่มผู้ชุมนุมจะต้องมาที่นี่
แต่ทีนี้ก็มีการประเมินกันอีกนะคะว่าคุณจอมขวัญว่ากลุ่มผู้ชุมนุมอาจจะมา
ผ่านเคลื่อนขบวนผ่านธรรมเนียบรัฐบาลเลยแล้วอาจจะไปที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
เพื่อที่จะไปทวงจุดที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเคยปักหลักชุมนุมมาก่อน
อันนี้ก็ต้องจับตาดูนะคะว่าถ้าหากว่ามาถึงธรรมเนียบรัฐบาลแล้วจะมีการเปลี่ยน
เคลื่อนผ่านทำเนียบรัฐบาลและมุ่งหน้าไปทางแยกมิสกวันผ่านถนนราชดำเนินใน
แล้วจะมุ่งหน้าไปอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเลยหรือเปล่าอันนี้ทางสื่อมวลชนเนี่ยค่ะ
ก็ยังก็ยังต้องรออยู่ตอนนี้ขึงรวดหนามเรียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
จอมขวัญตรง สะพานชมัยมรุเชษฐ์บนถนนถนนที่จะมุ่งหน้าแยกมิสกวันค่ะ
ค่ะคุณสิริวัลคะยังไงขอบคุณตอนนี้ก่อนนะคะ
แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวคงได้รายงานอีกหลายรอบค่ะขอบคุณคุณสิริวัลตอนนี้ค่ะ ค่ะ
สวัสดี ค่ะ คุณผู้ชมเราพักกันแบบเร็วๆก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา สวัสดี ค่ะ
รายงานสถานการณ์สดกันต่อสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราจะกลับไปที่คุณภูริพัฒน์อีกครั้งนะคะ
เพื่อเห็นบรรยากาศสดการเคลื่อนขบวนของทางกลุ่มผู้ชุมนุมอีกครั้ง
เชิญค่ะ พี่เข้ามา
คุณผู้ชมครับณขณะนี้กลุ่มของมวลชนนั้นมีการเคลื่อนขบวนจากบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปขออภัยครับ
สวรีชัยสมรภูมิเดินตามขบวนมายังถนนพญาไทยนะ
ตอนนี้มีการหยุดอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของทางเข้าซอยรางน้ำ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้คือกาดอาสาของแกนนำมีการคล้องแขนกันเป็นระยะระยะ
เพื่อตั้งแถวให้กับกลุ่มมวลชนที่อยู่ด้านหลังนะครับ
โดยแถวของกาดนั้นจะมีอยู่ประมาณสามแถวที่จะคอยกั้นบริเวณตรงนี้ไว้
เหนือจากพื้นที่ขาเข้าแล้วบริเวณขาออกฝั่งนู้นคุณผู้ชมครับ
ขาออกฝั่งนู้นยังมีกลุ่มของมวลชนที่อยู่บริเวณถนน
นั่นหมายความว่ามีกลุ่มมวลชนอยู่ทั้งสองฝั่งถนนทั้งขาเข้าและขาออกตรงจุดนี้
บริเวณแกนบริเวณต้นแถวของกลุ่มแกนนำนั้นของกลุ่มแนวร่วมนั้นอยู่บริเวณปากทางเข้าของซอยรางน้ำนะครับคุณผู้ชมครับ
โดยท้ายแถวนั้นยังมีตกค้างเหลืออยู่ที่บริเวณอนุสาวรีชัยสมรภูมิที่ยังคงเดินมาไม่ถึง
ทำให้กลุ่มมวลชนตรงจุดนี้นั้นมีการหยุดรอเป็นระยะเพื่อให้กลุ่มที่ตกค้างอยู่ด้านหลังนั้นกลับมาสมทบให้กลุ่มมวลชนนั้นได้เข้าร่วมมากยิ่งขึ้น
ตรงจุดนี้คุณผู้ชมครับบริเวณซอยลางน้ำนั้นขวามือที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้ยังไม่มีการปิดการจราจรนะครับ
โดยบริเวณภายในซอยนั้นยังมีรถติดขาดเป็นระยะระยะโดยณตอนนี้ยังคงมีการเคลื่อนที่ได้ตามสัญญาณไฟจราจรยังไม่มีการปิดการจราจรแต่อย่างใด
คุณผู้ชมครับบริเวณด้านหน้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนู้นไกลๆอยู่นั้นนะครับมีการเปิดการจราจรตามปกติยังไม่มีการปิดการจราจรซึ่งผมได้รับรายงานนะครับว่าถ้าหากกลุ่มมวลชน
รวมไปถึงรั้วเหล็กรั้วแล้วก็รั้วลวดหนามไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เพื่อไม่ให้กลุ่มของมวลชนเดินทางไปยังธรรมเนียบรัฐบาล
ตามกระแสข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้
เหนือจากพื้นถนนแล้วผมอยากพาคุณผู้ชมไปดูภาพ
ยังมีกลุ่มมวลชนบางส่วนที่อยู่บริเวณด้านบนห้างนะครับ
ยังมีการถ่ายรูปแล้วก็ยืนส่งเสียง

แล้วก็กลุ่มของแนวร่วมนั้นมีการเรียกตะโกนให้ลงมาสมทบกันด้านล่าง
เพื่อที่จะเคลื่อนขบวนไปยังอนุสาวไปยังธรรมเนียบรัฐบาลด้วยกัน
คุณผู้ชมภาพไกลก็ยังจะเห็นนะคะว่า
มีกลุ่มมวลชนนั้นอยู่บริเวณเต็มพื้นที่ด้วยเช่นเดียวกัน
ร้านค้าร้านขายบนจุดนี้ก็ยังคงเปิดให้ค้าขายกันตามปกติ
ยังไม่มีการปิดร้านรวมไปถึงภายในห้างนั้น
ยังไม่มีการปิดห้างนะครับ
เมื่อสักครู่นี้แกนนำที่เป็นคนปลาใส
แกนนำนี้เป็นแกนนำอิสระไม่ได้สังกัดแกนอยู่หน่วยไหน
มีการปลาใสโดยเนื้อหาของการปลาใสนั้น
ต้องการทวงข้อเรียกร้องที่เกิดขึ้นทั้งสามข้อ
ที่ได้ยื่นข้อเรียกร้องให้กับรัฐบาลไป
ตอนนี้มีการเคลื่อนพลออกไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นการเคลื่อนพลของทางกลุ่มแนวร่วมนี้
ก็จะมีการคล้องแขนกันมีการคล้องแขนกันทั้งซ้ายและขวา
โดยกลุ่มมวลชนที่อยู่ด้านหลังนั้นก็อยู่ระหว่างการที่จะเดินตามมา
การเคลื่อนพลในวันนี้บอกแบบนี้ค่ะว่า
ทางกลุ่มของแกนนำนั้นมีการทำป้ายเป็นป้ายขนาดใหญ่
คุณผู้ชมครับป้ายขนาดใหญ่บริเวณจุดนั้น
ถ้าเป็นสีแดงจะมีสัญญาณบอกให้หยุดรอก่อน
แต่ถ้าเป็นสีเขียวนั้นจะมีสัญญาณบอกว่าให้เดินไปได้
ซึ่งณตอนนี้มีการชูป้ายที่ให้กลุ่มแกนนำนั้น
เพื่อให้กลุ่มแนวร่วมที่อยู่ด้านหลังสามารถเดินมาได้
แต่ถ้าเป็นป้ายสีแดงจะให้หยุดรอก่อน
ตอนนี้เป็นป้ายขนาดใหญ่แบบนี้
ซึ่งก็ทำให้คนที่อยู่ข้างหลังนั้น
มองเห็นว่าตอนนี้เนี่ยมีการเดินหรือว่ามีการหยุด

นะฮะคุณผู้ชมครับณตอนนี้ทั้งสื่อมวลชน
ทั้งไทยและต่างชาตินั้นมาติดตามทำข่าวหลายร้อยสำนักนะครับ
รวมไปถึงกาดนั้นเป็นกาดที่เป็นอาสาสมัครด้วย
แล้วก็เป็นหน่วยงานต่างด้วยนะครับ
ตอนนี้คุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าแถวของกาดนั้น
เดินทางมาถึงด้านหน้าคอนโดที่อยู่ตรงถนนพญาไท

บริเวณด้านหน้าของผมอีกประมาณสองร้อยเมตร
ก็จะถึงบริเวณแยกของพญาไทยเป็นที่เรียบร้อย
ซึ่งณตอนนี้นอกเหนือจากรถของคนที่มาเข้าร่วมนั้น
ยังมีรถของกลุ่มรถอาสารวมไปถึงรถพยาบาล
รถอะไรต่างที่จอดรออยู่บริเวณจุดนี้
ตอนนี้หน้าแถวนั้นอยู่บริเวณกรมแพทย์ทหารบก

คุณผู้ชมครับป้ายที่ผมบอกเนี่ยเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับ
ถ้าเกิดถ้าเกิดเราอยู่เนี่ยจะเป็นป้ายสีเขียว
ที่จะเป็นส่งสัญลักษณ์ไปถึงมวลชนที่อยู่ด้านหลัง
ว่าตอนนี้สามารถเดินได้หรือว่าถ้าหาก ห่างกันมาก
ก็จะมีป้ายสีแดงขึ้นที่บอกว่าให้หยุดรอก่อน

กาดอาสาที่มาประจำการบริเวณจุดนี้คุณผู้ชมครับ
ต้องบอกแบบนี้ครับว่ามีทั้งหมดสี่แถวด้วยกัน
แถวซึ่งแต่ละแถวเนี่ยมีประมาณสิบคน
ที่จะคอยยืนอยู่เต็มฝั่งสองถนน
รวมไปถึงกาดอยู่บริเวณจุดนี้ด้วย
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหลังของแนวของกาดนะครับ
ด้านหลังนั้นมีอะไรที่อยู่บริเวณจุดนี้ด้วย
เว้นระยะห่างของระหว่างกาดกับกลุ่มมวลชน
เว้นระยะห่างประมาณสิบเมตรนะครับคุณผู้ชมครับ
จะเห็นนะคะว่ากลุ่มมวลชนที่อยู่แนวหน้า
นอกเหนือจากจะมีอุปกรณ์ต่างๆแล้ว
หมวกก็เป็นสิ่งสำคัญที่กลุ่มมวลชน
มีการ ให้กลุ่มมวลชนที่อยู่ด้านหน้าสวมใส่เพื่อต้องการให้รอการปะทะ
คุณผู้ชมครับณขณะนี้ยังคงอยู่ระหว่างการ
เคลื่อนพลไปยังสี่แยกพญาไทยนะครับ
จุดหมายณขณะนี้มีการบอกว่าอาจจะเป็นทำเนียบรัฐบาล
แต่ยังไม่ทราบนะคะว่าตอนนี้จะไปถึงทำเนียบหรือไม่
เดี๋ยวหากมีความคืบหน้าผมจะรายงานกลับไป
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับ ขอบคุณคุณภูริพัฒน์นะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวหลังจากเคารพธงชาติตอนแรกว่าจะมี
แถลงของนายกรัฐมนตรีนะคะแต่ว่าล่าสุดนี้ขอเลื่อนเวลาออกเป็น สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีหรือว่า หกโมงครึ่งนะคะ
เดี๋ยวจบรายการเราคุณผู้ชมรอดูยาว
เพราะว่าไทยรัฐเกาะติดนะคะไปจนถึงไทยรัฐนิวส์โชว์เลยนะคะ

โดยเฉพาะการแถลงของนายกหกโมงครึ่งนะคะ
เลื่อนจากหลังเคารพทงชาติเป็นหกโมงครึ่ง
วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วพรุ่งนี้เราพบกันเวลาห้าโมงสิบห้านาที
นะคะในส่วนของการรายงานนอกเหนือจากจุดตรงบริเวณการเคลื่อนตัวแล้วเนี่ยนะคะ
ต้องรอดูระหว่างทางไปจนถึงธรรมเนียบรัฐบาล
แล้วขออีกจุดหนึ่งที่เพิ่งมีการปะทะกัน

คุณผู้ชมติดตามได้กับไทยรัฐนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ